นายกรัฐมนตรีไม่ลาออกเขาเลยต้องทำแบบนี้นะครับ
คือบางคนเนี่ยที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
บางคนเบือนหน้าหนีบางคนเนี่ยแทบจะเป็นลมเลยครับคุณผู้ชมครับ

การอภิปรายเพื่อหาทางออกให้กับประเทศนะครับ
สมาชิกรัฐสภาเนี่ยดำเนินมาเป็นวันที่สองวันสุดท้ายแล้ว
เมื่อวานนี้หลายคนก็ลุกขึ้นอภิปรายแล้วก็มีการเสนอให้ตั้งคณะกรรมการ
เพื่อเป็นเวทีรับฟังความเห็นจากทุกฝ่าย
บรรยากาศตลอดทั้งวันราบรื่นดีครับ
กระทั่งช่วงเย็นครับเกิดเหตุระทึกขึ้น
เมื่อนายวิสานเตชะธีรวัตรสสเชียงรายพรรคเพื่อไทยท่านลุกขึ้นอภิปราย
ท่านบอกว่าไม่เชื่อว่าการใช้เวทีสภา
จะสามารถแก้ปัญหาความขัดแย้งทางความคิด
ระหว่างคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ได้
หากมาคุยกันก็จะยิ่งเพิ่มปัญหาไม่สามารถแก้ไขได้จริง
และเห็นว่าสิ่งเดียวที่ควรทำคือพลเอกประยุทธ์ต้องถอยต้องลาออก
แล้วบอกว่าตอนนี้ไม่มีใครเชื่อคำพูดของพลเอกประยุทธ์อีกแล้ว
นะฮะอันนี้คุณวิสารพูดนะนะครับตอนนี้เนี่ยอยู่ดีๆเนี่ย คุณวิสารนะครับ
เห็นอภิปรายอยู่ใช่ไหมช่วงท้ายแล้วล่ะถอดสูตรครับ
ถอดสูตรจะจบคำอภิปรายแล้วเสียงสั่น
แล้วประกาศกลางสภาขอพิสูจน์ความตั้งใจจริง
ให้นายกได้เห็นด้วยการกรีดแขนของตัวเองครับ
สอสอหญิงที่นั่งอยู่ในห้องประชุมถึงก็กรี๊ดร้องขึ้นมาครับ
แล้วสังเกตคนที่นั่งข้างท่านวิสานนะฮะ
ปืดก็ให้นะฮะไม่อยากให้เห็นภาพอันนี้ไม่ดีนะครับ
ถึงกับเบือนหน้าหนีเลยนะฮะเอาไปดูบรรยากาศอีกทีครับ ขอเรียนท่านประธานว่าสิ่งที่ผมจะเรียกร้องวันนี้อาจจะผิดข้อบังคับสภา แต่ผมต้องทำครับ ท่านประธานครับ
ขออนุญาตกรีดเลือดให้ประยุทธ์เห็นนะครับว่าผมตั้งใจจริงๆและขออนุญาตท่านประธานว่าขอให้เป็นตัวอย่างสุดท้ายและอย่าให้มีอีกนะครับสามแผลเอาไปเลยครับขออนุญาตนะครับท่านประยุทธ์
จะเป็นวีรบุรุษครับ คุณวิสารครับไม่อนุญาตให้กรีดเลือดนะครับ โอ้เห็นสีหน้าของท่านประธานชวนไหม

ไม่ทันแล้วท่านหลบตาลงต่ำท่านเห็นแล้วว่าทำแล้ว
แต่ท่านต้องพูดในฐานะประธานนะนะ

คุณผู้ชมครับหลังจากนายวิสานกรีด

เจ้าหน้าที่รีบเข้ามาประถมพยาบาลครับ

นายอุบลบัวหลวงงามเพื่อนสส

อืม

ครั้งแรกเราก็ตกใจก็ลุกเข้ามาแกก็กรีดอีกสองครั้ง

แกก็อุปทานมาแบบ

หรือว่ากลุ่มที่เขาเรียกกันนะบอกว่าเป็นองครักษ์พิทักษ์นายกประยุทธ์เนี่ย
นางสาวปารีนาไกรคุปนายศิระเจนจาคะสสพลังประชารัฐแน่นอนครับ
ออกมาตำหนิ นะฮะการกระทำของนายวิสาน
คุณเอ๋ปารีนาประนามเลยว่าคุณวิสารที่กรีดแขนกลางสภาเนี่ยนะ
เป็นการกระทำที่ขาดวุฒิภาวะมีการเตรียมการมาก่อน
ซึ่งถือเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีกับเยาวชน ทั้งยังขับไล่เลยนะ
ให้นายวิสานออกจากการเป็นสอสอซะอย่ากลับเข้ามาในสภาอีกครับ
ขณะที่นายศิระเจนจาคะสสพลังประชารัฐบอกว่าเสียใจที่นายวิสารทำแบบนี้
ในที่ประชุมอันทรงเกียรติโดยส่วนตัวไม่สงสารเลยที่นายวิสารบาดเจ็บ
ผมไม่ได้พูดนะครับคุณศิระพูดบอกว่าแต่จะสมน้ำหน้าด้วยซ้ำ
เพราะการกระทำแบบนี้เป็นการทำให้บ้านเมืองเกิดความเสียหาย

ไม่คิดว่าผู้หลักผู้ใหญ่ท่านนี้นะครับจะพา อาวุธ ซึ่งเป็นมีดนะครับ
ไปทำเรื่อง นี้ในห้องประชุมการทรงเกียรติซึ่งมาจากภาษีประชาชนทั้งประเทศ
วันนี้เรามาประชุมกันหาทางออกให้กับ ประเทศนะครับ
ไม่ใช่มาก่อ ความวุ่นวายนะครับแล้วก็ทำผิดกฎหมาย นะครับ

เหตุการณ์บ้านเมืองบานปลายนะครับ ท่านต้องการอะไรครับ
ต้องการให้บ้านเมืองเสียหาย ต้องการให้ ประเทศไปไปไม่ได้เหรอครับ
ผมถามว่าผมไม่สงสารครับ สมน้ำหน้าด้วยครับ
มาเล่นละคร อย่างนี้ในห้องประชุมรัฐสภาได้ไง
เท่านั้นยังไม่พอนะครับนายศิระยังบอกด้วยว่า
เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับนายวิสานนะ
ข้อหาพกพาอาวุธเข้ามาในที่ประชุมรัฐสภาครับค่ะ
ทีนี้ก็มีการตั้งคำถามนะคะคุณศิราบอกว่าพกพาอาวุธใช่ไหม
แต่คุณวิสานบอกว่าเปล่าผมไม่ได้พกอาวุธมีดเข้ามาค่ะ
แต่มีดเนี่ยผมไปยืมแม่บ้านแล้วบอกแม่บ้านว่าต้องเลือดเอาที่คมด้วยนะ
คุณวิสานเตชะธีรวัตรสสเชียงรายพักเพื่อไทย
หลังจากที่ก่อเหตุกรีดเลือดตัวเองกลางสะพานเนี่ย
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลหลังจากนั้นคุณหมอก็เย็บให้ทั้งหมดเก้าเข็มด้วยกัน
เพราะดีเดชะบุญมีดเนี่ยมันไม่กรีดลงไปที่เส้นเลือดใหญ่
ฉะนั้นอาจจะบาดเจ็บมากกว่านี้นะคะ
เย็บแผลเสร็จปุ๊บเดินทางกลับมาที่อาคารรัฐสภาสปิริตค่ะ
มาประชุมต่อนะคะพร้อมกับขอโทษที่ต้องทำแบบนี้
แล้วให้เหตุผลบอกว่าสิ่งที่แสดงออกไปเพราะรู้สึกอัดอั้น
ตัดสินใจประท้วงแบบนี้เพื่อให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
หันมารับฟังเสียงของประชาชนบ้างเรียกร้องไม่ต้องการให้รัฐบาลใช้ความรุนแรงกับนักศึกษา
อยากให้นายกลงไปในพื้นที่ฟังเสียงของนักศึกษาบ้าง
แล้วก็ไม่ต้องการให้นักศึกษาเลือดตกยางออกนะคะก็เลยตัดสินใจทำแบบนี้
เขาบอกว่าเขาตัดสินใจว่าจะทำแบบนี้

ก่อนที่จะมีการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามันนะคะ
ผมเรียนด้วยความอัดอั้นนะครับ
ถ้าผมตัวคนเดียวนะครับผมพร้อมซุยไซส์นะครับ
แต่ว่าถึงตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์
และที่สำคัญก็คืออยากเรียกร้องให้ท่านได้รู้ว่าเรื่องนี้เนี่ย ให้ท่านลงมาเถอะครับ
ให้แก้ปัญหานะครับผมตัดสินใจด้วยตัวผมเองนะครับ
แม้กระทั่งลูกเมียภรรยาก็ไม่กล้าบอกนะครับ
แล้วก็ เรื่องอาวุธนี้ผมไม่ได้พกเข้าไป
เพราะว่าได้ไปขอยืม มีดปอกผลไม้ของแม่บ้านนะครับ
แต่ว่าย้ำให้เขาว่าให้เอาคมหน่อย
ปาดครั้งแรกนี่ก็เจ็บอยู่นะครับแต่ว่าโชคดี
เมื่อกี้คุณหมอก็บอกว่าถ้าลึกเข้าไปอีกสักประมาณ
นิ้วสองนิ้วไปโดนเส้นเลือดใหญ่ก็อันตราย
อันนี้ก็ถือว่าเก้าเข็มก็เป็นบทเรียนที่ไม่อยากให้
เด็กลูกหลานเอาเป็นตัวอย่างนะครับ

เอาล่ะทีนี้ระหว่างที่คุณวิสานให้สัมภาษณ์กับนักข่าวแบบนี้นะคะ
คุณชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาก็เดินทางลงมายืนดูค่ะ
คุณวิสานจังหวะนี้เข้าไปยกมือไหว้
ขอโทษประธานรัฐสภาคุณชวนหลีกภัย

เจตนารมณ์เดิมก็คือต้องการเรียกร้อง
ให้นายกรัฐมนตรีรับฟังเสียงของประชาชนบ้างค่ะ

ห้ามท่านแล้วไม่ให้ทำห้ามแล้วไม่ให้ทำ
แต่ว่าพอเกิดขึ้นแล้วก็เป็นห่วง
คือเป็นห่วงเรื่องทีนี้ว่าบาดเจ็บแค่ไหนนะฮะ
ผมก็ต้องบอกว่าการเมืองก็ต้องอดทน
ปัญหาทั้งหลายนี่มันก็ต้องอดทนในการแก้ไข
เพื่อไปสู่เป้าหมายความสำเร็จเนี่ยไม่มีอะไรง่ายครับก็เป็นห่วง
เอาละถ้างั้นก็ดูหน้าตาก็ไม่เป็นไรแล้วกลัวเป็นบาดทะยัก อืม

คือเราก็ถามว่าลักษณะเหตุการณ์แบบนี้

คุณชวนบอกว่าคือการเล่นการเมืองต้องอดทน

ต้องอดทนแก้ไขกว่าจะไปสู่เป้าหมายและความสำเร็จ
ไม่มีอะไรที่ได้มาโดยง่ายดายนะคะ
โดยเฉพาะวิถีทางประชาธิปไตยค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมเวลาก็ดำเนินไปเรื่อยนะคะ
นายกรัฐมนตรีก็มีการลุกขึ้นอภิปรายสรุปยติขอปิดอภิปราย
สรุปประเด็นสาระสำคัญได้ สี่ ประเด็น หลักๆ ดังนี้คือ หนึ่งซึ่งสิ่งเหล่านี้
นายกรัฐมนตรียืนยันว่าจะอยู่ในตำแหน่งต่อไป
ไม่ลาออกเพื่อแก้ปัญหาให้กับประเทศชาติ
เตือนทุกฝ่ายบอกว่าอย่าดึงต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเมืองไทย
พร้อมเอาข้อเสนอของที่ประชุมทั้งสสและสว
นำไปปรับใช้ให้เป็นรูปธรรมเพื่อเดินหน้าประเทศออก

และสี่ที่เป็นประเด็นไฮไลท์กลับมาอีกแล้วค่ะ
นายกมีการพูดถึงกรณีที่การกระทำของนายวิสานว่า
วิธีนี้น่าจะมีเบื้องหน้าเบื้องหลัง
แล้วก็ต้องการให้เป็นข่าวไปทั่วโลก
จนทำให้นายวิสานเนี่ยต้องรีบชี้แจงทันทีนะคะ เรื่องข้างต้นนี้นำมา เมื่อสักครู่
มีเหตุการณ์น่าตกใจเกิดขึ้น
ผมไม่ได้กล่าวอ้างใครนะ ขอพูดหน่อยเถอะ

เพื่อจะเตรียมแพร่ไปสู่เวทีโลก

เป็นการจัดฉากระดับโลก

ผมจะไม่พูดอะไรและไม่ประท้วงพระท่านนายกนะครับ ท่านประธานครับ
แต่ว่าที่ท่านนายกพูดไว้อะครับ กัมมุนาวตตีโลโกนะครับ
ใครที่สร้างบาปให้ประเทศชาติก็ขอให้รับกรรมนั้นไปครับ

ก็ถือว่าการประชุมสภาสมัยวิสามันเนี่ยเสร็จสิ้นไปแล้ว
ถามว่าได้อะไรไหมภาษาทางการคือยังไม่มีข้อสรุปอะไร
ในการที่จะสามารถแก้ปัญหาความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้
ถ้าเกิดภาษาชาวบ้านคือมันก็ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่
ถูกต้องแต่แต่ก็มีสัญญาณออกมาเล็กน้อยว่า
มันจะมีทิศทางไปในที่ดีขึ้นสองหลักเรื่องสองเรื่องที่มีการออกมาเนี่ยนะคะ
เห็นตรงกันว่าต้องมีการแก้รัฐธรรมนูล
เห็นตรงกันว่าต้องมีคนกลางคณะกรรมการปรองดองที่จะหาทางออกให้กับประเทศ
แล้วมันก็มีหนึ่งข้อเสนอที่ออกมาคือตั้งคณะกรรมการสมารณชันเจ็ดฝ่าย
เพื่อแก้ปัญหานี้แต่ว่าตอนนี้ก็ยังคงเป็นเพียงข้อเสนออยู่นะฮะ
จากที่การประชุมสภาที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นการเปิดอภิปราย

ก็มีการเสนอให้ตั้งคณะกรรมการสมารณชันเจ็ดฝ่าย
เพื่อหาทางออกในเรื่องนี้ต่อไป
ซึ่งที่ประชุมส่วนใหญ่แล้วก็เห็นด้วยที่จะมีเวทีในการเจรจาทุกฝ่าย

แล้วท่านนายกท่านจะว่าอย่างไรกับเรื่องนี้ไปฟังครับ เพราะผมก็
ยังกังวลอยู่ว่าจะไปพูดกับใคร จะเจรจากับใคร เพราะไม่มีใครเป็นหัวหน้า ทุกคนเป็นหัวหน้าหมด ผมจะไม่ตัดช่องน้อยแต่พอตัวเพื่อหนีปัญหา ผมจะไม่ละทิ้งหน้าที่โดยการลาออกระยะ
ที่ชาติบ้านเมืองมีปัญหา เหมือนคนที่เพิ่งเพิ่งฟื้นไข้หรือเหมือนคนอื่นๆที่หนีปัญหา ท่านประธานรัฐสภา ท่านสมาชิกและพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนนะครับ ผมจะทำหน้าที่ในตำแหน่งนายก

อย่างเต็มความสามารถเพื่อขับเคลื่อนประเทศ

จนกว่าจะไม่มีโอกาสได้ทำ

ในสภาท่านก็พูดบางช่วงบางตอนนะ

แต่อย่างที่ท่านพูดว่าท่านจะคุยกับใคร
ถ้าเกิดตั้งคณะกรรมการมาเจ็ดฝ่ายแล้วใครเป็น
ตัวแทนกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วผมจะคุยกับใคร
ท่านก็รับข้อเสนอไปจะไปศึกษา
หนึ่งแนวทางที่มันจะสามารถที่จะแก้ไขต่อไปได้คือเรื่อง

อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในสภาก็ต้องดูต่อ
ว่าจะสามารถลดทอนบรรยากาศของ การเมืองให้มันเบาลงได้หรือเปล่า นะครับ ค่ะ อ่า
มีข้อเสนอข้อหนึ่งนะครับที่ออกมาจากการประชุมสองวันนี้
ก็เรื่องของการทำประชามติ
เป็นประชามติประมาณว่าจะให้นายกออกหรือไม่ออก
หรืออาจจะมีการรวมการแก้ปัญหา
การทำประชามตินี้ถูกส่งคำถามขึ้นมาว่า

แต่ปัจจุบันนี้นะครับพรบประชามติเนี่ย

ถ้าจะใช้ได้ผ่านกันจริงหลังจากเปิดสภาพิจารณากันแล้วเนี่ยนะฮะ
โน่นแหละครับประมาณกลางปีหกสี่
ก็เลยมีความคิดว่าถ้าจะทำประชามติกันจริง
ต้องออกเป็นพรกรเป็นเรื่องเร่งด่วน
อันนี้ก็เป็นอีกความคิดหนึ่งที่ออกมานะครับ
แต่ว่าเรื่องของคณะกรรมการสมารณฉันเนี่ยนะ
ถามจริงแหละเราทำข่าวกันมาเนี่ย

ชุดมากของคุณประเวทวศรีใช่ไหมคะ
คุณคณิตนครโอ้หลายชุดมาก
แล้วผลของการพิจารณานะคะผลของการศึกษาเนี่ย
ปรากฏว่ามีมาก็ไม่ได้มีการใช้แล้วก็ทำให้เป็นรูปธรรม
คือมันมีแต่มันก็ไม่นำไปสู่การแก้ไขปัญหาอะไรเท่าไหร่

คิดกันให้รอบครอบประเทศไทยของทุกคนครับ